ทำไมไม่ทำงาน ถอดยูนิฟอร์มออกมาเลย

โอ้โหสนุกสนานกันเลยเชียวล่ะครับ

ทั้งนั้นผมบอกแบบนี้แล้วกัน จัดเต็มกับการแต่งองค์ทรงเครื่อง
เดินขบวนพาเรทในงานกีฬาสีภายในที่ทางโรงพยาบาลพังงาและเครือข่ายบริการด้านสุขภาพ
เนี่ยฮะเขาจัดขึ้นเป็นประจำเลยนะฮะ
เรียกได้ว่าเป็นลีลาที่ไม่ธรรมดาที่แต่ละ
ที่แต่ละคนเขารวบรวมกันมา
ยังไงซะในช่วงของการแข่งขันผมบอกเลยว่ามันมาก

เอ้าคุณหมอคุณพยาบาลเรี่ยวแรงยังดี

วิ่งแล้วก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันใส่กุงเกงใน
วิ่งซุปเปอร์แมนวิ่งเปรี้ยวซุปเปอร์แมน
ไปดูกันหน่อยว่าบรรยากาศการแข่งขันของแต่ละชนิดกีฬา

ใช่ดิฉันหวาดเสียวอย่างหนึ่งนะคุณยังไง
ตอนที่วิ่งเปรี้ยวซุปเปอร์แมน
กลัวถอดผิดอะ

เอ้านี่ชักเขย่อกัน
สนุกสนานจริงคือมันเป็นกีฬาที่
มันสร้างความสามัคคีมากเลยนะครับ
เรียกว่ายื้อยุดฉุดกระชาก

บางคนก็ใส่กางเกงบางคนก็ใส่กระโปรงอะนะ
คือบางคนกลัวว่ากำลังถอดแล้วดึงพลวด

อย่างคนนี้ใส่กางเกงอยู่ไหน

ถอดออกมาเฮ้ยอันนี้ถูกอันหรือเปล่า

คุณสงสารกางเกงใน

เหมือนหนูใช่ลักษณะเหมือนหนูวิ่งถีบจักร
เป็นวงกลมต้องใช้ความสามัคคีนะ
ถ้าจังหวะไม่ได้มันก็จะทุลักทุเลเหมือนคู่

เออไม่ได้เหยียบไอ้ผ้าเนี่ยอย่างเดียว

เออดูสิดูสิ ยากนะคุณ
แล้วไปดูการแข่งขันที่เป็นไฮไลท์ของยังไง
บอกเลยนะมันสร้างความสนุกสนานได้มากจริง
กับการแข่งขันตำส้มตำลีลา
ไปดูพร้อมกับเพลงประกอบเลยครับ

ถ้าคุณไม่บอกตั้งแต่แรกว่าเป็นกีฬาของแพทย์พยาบาล

คือลืมครับความเป็นคุณหมอถือเข็มฉีดยาไปเลยค่ะ

คลากรทางการแพทย์เขาก็ทำงานเต็มที่

พอถึงเวลาพักเวลาสนุกเขาก็เล่นกันเต็มที่เหมือนกัน

แล้วดูสิครับแต่ละทีมเนี่ยงัดทีเด็ด
อ้าวนี่กรรมการต้องชิม

กินได้สิแล้วก็มีผู้ชนะเลิศได้รางวัลด้วยนะจ๊ะ

เป็นเป็นสากทองคำหรือเปล่าคะ

เออก็ตำสะบัดแถมอร่อย
เพราะว่าเขามีห้าสิ่งห้าอย่างที่เขาเน้นย้ำมาก

อาดสะอาดนี่ก็สำคัญสุขลักษณะ

ต้องปรุงด้วยน้ำปลาร้าสุก

ก็คือต้องถูกสุขอนามัย

เอามาให้ดูกันเขาแข่งขันกันที่บึงกาลนะ

ถูกต้องแล้วจริงบุคลากรแพทย์พยาบาลเขายังทำงานนะคะ
เขาไม่ได้ว่าล้างจากโรงพยาบาล

แต่ว่าเป็นสีสันน่ารักคือเราก็ไม่เคยเห็นอีกมุมหนึ่ง
ของบุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาล
ที่เขาแบบว่าออกมาเล่นสนุกมีกิจกรรมต่างแบบนี้ก็ดูน่ารักดีเหมือนกันนะ
พี่เขาทำงานเครียดนะพอมาปลดปล่อยแบบนี้ก็เต็มที่เลยนะจ๊ะ